คุณผู้ชมครับไปดูเหตุการณ์อุบัติเหตุที่สกลนคร
แต่คุณผู้ชมช่วยตัดสินหน่อยว่ามันเป็นเพียงความบังเอิญที่มันเกิดขึ้น
หรือเป็นการจงใจฆาตกรรม
ผู้ชายคนหนึ่งถูกรถเก๋งชนแล้วก็ลากร่างเข้าไปเป็นร้อยเมตร
เขาบาดเจ็บสาหัสและเสียชีวิต
แต่คนที่ชนกลับเป็นแฟนของเขาเอง
เขาบอกว่าเขาก้มเก็บมือถือแล้วบังเอิญไปชนกับรถจักรยานยนต์ที่แฟนนุ่มขับอยู่
แต่มันมีข้อมูลว่าสองคนนี้เขาทะเลาะกันด่ากันในเฟซบุ๊คกันมาระยะหนึ่งแล้ว
แล้วก็มีการท้าทายว่าแน่จริงขับรถมาชนฉันสิ

ก็เลยไม่รู้ว่าเป็นเพียงเรื่องของอุบัติเหตุ
ฆาตกรรมกันแน่
นี่ฮะมันมีภาพวงจรปิดมันเกิดขึ้น
แล้วก็บอกว่าคนขับรถจักรยานยนต์ถูกฆาตกรรมเพราะชนแล้วไม่ยอมหยุดรถแต่รถเก๋งกลับวิ่งต่อไป
จนทำให้คนขี่รถจักรยานยนต์กระดูกสันหลังหักเลือดออกปากออกจมูกหัวฟาดพื้นเลือดคลั่งในสมองและเสียชีวิต
เรื่องที่เกิดขึ้นไม่ใช่อุบัติเหตุแต่เป็นการจงใจฆาตกรรม
อันนี้มีคนเอาไปโพสต์เอาไว้นะครับนะฮะจุดเกิดเหตุคือถนนนิตโยอำเภอพังโคนจังหวัดสกลนคร
ตรงนั้นมีคราบเลือดเต็มไปหมดแล้วก็มีรอยลากไปยาวกว่าหนึ่งร้อยเมตรนะครับ
ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามที่ผู้ชมเห็นในข้างต้นไปแล้วเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตอนหนึ่งทุ่มคือภาพนี้เห็นไหม
ทุ่มเก้านาทีกับห้าสิบเจ็ดวินาทีนะครับรถเก๋งสีแดงไปชนกับรถจักรยานยนต์อย่างจังแล้วก็ลากไปไกล
ผู้ชายคนนั้นชื่อว่านายวิมลภัยรีรนอายุสี่สิบเอ็ดปี นะฮะตกลงไปที่พื้นแต่รถเก๋งยังวิ่งทับร่างไปต่อลากไปอีก
พ้นกล้องไปครับแล้วไปโผล่อีกจุดหนึ่งนะซึ่งก็ค่อนข้างจะไกลกันเหมือนกัน
นะจากนั้นรถเก๋งไปจอดอยู่ริมถนนแล้วคนขับเป็นผู้หญิงลงมายืนแน่นิ่งอยู่ข้างรถนะครับ
มาทราบภายหลังว่าผู้หญิงคนนั้นก็คือเป็นแฟนของผู้ตายครับ ชื่อว่านางสาวกี้อายุ สามสิบเอ็ด ปี
ญาติบอกว่าแม่ของกี้มาบอกภายหลังว่ากี้เนี่ยก้มเก็บมือถือที่ตกอยู่ในรถ
แล้วพอเงยหน้ามาไปเหยียบคันเร่งแล้วก็ไม่เห็นว่ามีรถจักรยานยนต์ของนายวิมลอยู่ข้างหน้า
ก็เลยไปชนเข้าซึ่งเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเป็นเรื่องบังเอิญเขาว่าอย่างนั้น
ซึ่งกี้เองก็เสียใจและก็สำนึกผิดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
อันนี้เป็นสิ่งที่ญาติบอกว่าแม่ของกี้พูดแบบนี้นะครับ
ขณะที่แม่ของผู้ตายคือแม่ของนายวิมลเขาบอกว่า
เรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมีการคุยกับกี้แล้วนะฮะ
โดยกี้เองก็ยินดีจะชดใช้เงินเยียวยาให้กับครอบครัวเป็นเงินสองล้านบาท
เพราะนายวิมลถือว่าเป็นเสาหลักของครอบครัวและสองคนนี้เขาก็เป็นแฟนกันด้วยนะฮะ
เรื่องของทางกฎหมายก็ปล่อยแล้วกันปล่อยให้ตำรวจดำเนินคดีกันไป
ที่ผ่านมาเองเนี่ยกี้ก็ไปร่วมงานศพของแฟนนุ่มทุกวันนะครับ
ส่วนเรื่องที่บอกว่าเพื่อนของนายวิมลเองเขาบอกว่า
วิมลกับกี้เนี่ยนะเขามีปัญหาความหึงหวงกันมานะฮะ
มีการโพสต์เฟซบุ๊กด่ากันไปมานะฮะเพื่อนเองก็บอกว่า
ถ้าไม่อยากจะอยู่กันแล้วทะเลาะกันก็ต่างคนต่างอยู่แยกย้ายกันไป
อย่าไปยุ่งเกี่ยวกันจากนั้นทั้งคู่ก็ไม่มีการโพสต์ด่ากันเลย
จนกระทั่งวันที่แปดมีนาคมทั้งคู่มีปากเสียงกันอีก
ไอ้เรื่องของการโพสต์เฟซบุ๊กด่ากันนี่แหละครับ
แล้วเหมือนกับว่าวิมลพูดขึ้นมาว่า
นางสาวกี้เนี่ยแน่จริงขับมาชนดิโอ้ไม่กล้าชนหรอกอะไรแบบนี้คือ
เหมือนมีการท้าทายแต่เชื่อว่าผู้หญิงคงไม่กล้าทำหรอก
เพราะรถเองก็เป็นรถเก๋งด้วยอะไรแบบนี้นะฮะ
ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นมันเป็นอุบัติเหตุจริง
จริงหรือเป็นความจงใจกันแน่ นะฮะอะไรมันจะโป๊ะเชะขนาดนั้น ครับ
คนตายเป็นผู้ชายแล้วคนชนเป็นแฟนผู้หญิงอะไรแบบนี้
แล้วมีปัญหากันมาก่อนถ้ามันเป็นอุบัติเหตุจริงมันก็เหมือนก็บังเอิญเกินไปอะไรแบบนี้
เพื่อนก็ตั้งข้อสังเกตกันไปนะครับนะฮะทีนี้ฝั่งของตำรวจเนี่ย

เขาบอกว่าลงพื้นที่แล้วตรวจสอบกล้องวงจรปิดแล้วเดี๋ยวจะมีการเรียกพยาน
ทุกคนทั้งเพื่อนต่างที่ให้ข้อมูลไปทั้งครอบครัวฝ่ายชายฝ่ายหญิงเนี่ย
จะมาสอบประคำอีกครั้งหนึ่งถ้าพบว่าผิดจริงก็ต้องแจ้งความดำเนินคดีกับนางสาวกี้เพิ่มเติมต่อไป
แต่เบื้องต้นก็โดนข้อหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะครับ